สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
สิ้นเดือนแล้วนะคะแต่ฝนยังคงตกอยู่
และคาดว่าหลังจากพรุ่งนี้ไปฝนจะตกหนักกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
วกกับหย่อมความกดอากาศตามที่ก่อนหน้านี้ปกคลุมประเทศเวียดนาม
ได้กลายเป็นร่องมรสุมนะคะพาดผ่านประเทศเมียนมาลาวและเวียดนามค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เน้นตกหนักในสามภูมิภาคนะคะนั่นก็คือภาคเหนือค่ะ
ภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะที่เห็นเป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้นะคะ
จะทำให้ฝนตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว

ส่วนทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงนะคะ
คลื่นจะมีกำลังแรงตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนค่ะคุณผู้ชมต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเมืองฉงชิ่งเนี่ย
น้ำท่วมถนนนะคะจนมิดหลังคารถยนต์เลยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะต้องมีประชาชนอบพยพออกจากพื้นที่แล้วกว่า เจ็ดพัน คนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ